จะเห็นความน่ารักของน้องนาวาลูกชายวัยขวบกว่าของเจ้าตัวนะคะบอกเลยว่าน่ารักมาก
จะไม่ให้หลงได้ยังไงคุณผู้ชมเพราะว่าหนุ่มน้อยช่างเจรจาเหลือเกิน
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ว่าน้องยังเด็กด้วยแถมยังมากความสามารถซะเหลือเกินค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องดนตรีบอกเลยว่าดูท่าจะได้เลือดความเป็นศิลปินจากคุณพ่ออีทมาแบบเต็มร้อยเลยเนาะ
พี่อีทเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าเมื่อไหร่ที่ลูกชายได้ยินเสียงดนตรีนะ
ต้องลุกขึ้นมาโยกย้ายสายสะบัดตลอดเวลาเลยดูตามภาพเอานะคะ
ส่วนตัวค่ะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ภรรยาพี่อีเขาตั้งท้องนะไปดูดนตรีตลอดตลอดไง
ทำให้ลูกชายเนี่ยได้ยินเสียงเพลงตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะถามว่าตอนนี้ลูกชายมีพรสวรรค์ด้านนี้ไหม
เจ้าตัวบอกว่าก็ยังดูไม่ออกหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะเตรียมนะเตรียมพาไปตรวจยีนพรสวรรค์
เพื่อสนับสนุนทุกอย่างให้เต็มที่เลยเดี๋ยวนี้เขามีตรวจยีนพรสวรรค์ด้วยนะ
ใช่เป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ เลย ไปฟังค่ะ
ตอนนี้นาวาก็ขวบแปดเดือนกำลังสนกำลังวิ่งทั่วบ้านเลย
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นเพลงถ้าเปิดเพลงขึ้นเนี่ยจะลุกขึ้นเต้นอัตโนมัติ
เขาก็จะชอบมาแบบเรียกพินเรียกอะไรได้หมดแล้วตอนนี้
อนาคตเขาจะเป็นอาชีพอะไรเราก็ไม่รู้แต่ว่าอยากให้มีพื้นฐานอย่างน้อย
ที่จะ ว่า ว่าน้องเขามีความสามารถด้านไหนพิเศษ
เราจะได้มุ่งด้านนั้นมุ่งไปด้านนั้นเต็มที่เลย โอ้โห จ้องไปนานๆแล้วก็แสบตาเหมือนกันนะคะ ชุดเขา แบบ สะท้อนแสงมากเลยเออ นะคะอะพี่อีทค่ะก็ดูความเติบโตของนาวาขึ้นไปทุกวันละกันแต่ว่าจะถามนิดนึงมีแรงอุ้มลูกหรือเปล่าไขคง ไขข้ออุ้มดีหรือเปล่า อืม ใช่สีเสื้อ นะ ใช่ เออ อ้าว แล้วถ้าไม่มีแรงทำยังไง